อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นเหตุวิวาทะ
ที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนอีกแล้วนะคะ

แล้วก็มีใจความระบุบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ขับรถที่บริเวณเรียบด่วนรามินทา

แต่เหตุฉะไหนเล่าเขาถึงกลับโดนด่าทอแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณดูสิออกมาจากซอยแล้วก็เข้ามาเลนสองแบบนี้

ต้องดูที่เขารถที่เข้ามาทางตรงเนี่ยถึงจะถูกต้องใช่ไหม
คลิปนี้เนี่ยมีคนชมแล้วก็แชร์กันเยอะนะคะ

จากนั้นก็เลยบีบแตร่เตือนไป
เจ้าของเจ้าของคลิปนี้เขาเลยบีบแตร่เตือนไป
แต่คนที่ขับรถรถหรูคันเมื่อกี้
กลับมาด่าทอหาว่าไม่มีน้ำใจ

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนเลียบทางด่วนรามินทา
เหตุการณ์เกิดสักประมาณ สิบเอ็ด โมงของเมื่อวานนี้
วันนี้ค่ะคุณพลอยสจิริธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนโพสต์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเอง

ขับมาบนถนนเส้นเรียบด่วนตามปกติ

คือแตรเนี่ยเขาไว้ให้บีบจริงนะ

ตัวเขาเองเนี่ยตอนนั้นขับรถออกมาจากถนน ถนนรถบีเอ็มเนี่ยขับออกมาจากถนนนวลจันทร์

รถคันดังกล่าวกินเลนออกมาค่ะ

เนี่ย จังหวะนี้ค่ะ

ซึ่งหลังจากนั้นคิดว่าเรื่องจะจบแล้ว

ขับมาจี้แล้วก็เบียดไล่เบียด

นึกในใจดีใจนะคะกระหยิ่มยิ้มย่อง
เอาล่ะเขาน่าจะมีจิตสำนึกน่าจะมาขอโทษแต่ไม่เลยค่ะ
กลับโดนด่าเขาบอกว่าเขายอมรับเลยนะ
ว่าเขารู้สึกแย่มากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอคนที่ใช้รถใช้ถนนที่มีพฤติกรรมแบบนี้
เบื้องต้นผู้โพสต์ได้มีการลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สนโคครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อความสบายใจแล้วก็ขอให้ทุกคนเคารพกฎจราจร
ฝากสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนบอกว่าขับรถขับรา
ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็คำนึงถึงเพื่อนร่วมทางด้วย
ไม่คือการขับรถอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยมันอันตรายมากอยู่แล้วค่ะ
ยังไงเขาจะตัดข้ามมาทีเดียวสองเลนอย่างนี้ไม่ได้เอออันตราย